คุณผู้ชมครับติดตามกันต่อต่อเนื่องจากถามตรงๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่พูดคุยกันก็คือผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณธนากรลงพื้นที่ไปไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะครับเมื่อวานนี้กรณีที่บุกเข้าไปจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนพยาบาลสาวย่านประเวศวันนี้เนี่ยตำรวจก็คุมตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนที่วันพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพระโขนงนะครับ ในวันนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจนครบาลประเวศคุมตัวนายธนพลนิลพัฒน์อายุยี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ลงมือข่มขืน

การตรวจสอบเส้นทางทั้งก่อนและหลังก่อเหตุ พบว่านายธนพลเดินทางด้วยรถแท็กซี่มาลงที่ปากซอยดังกล่าว แล้วจึงตระเวนสำรวจตามหอพักต่างๆ ว่ามีอาคารใดหรือเปล่าที่ไม่ได้ล็อก
ประตูเพื่อจะเข้าไปลักทรัพย์ กระทั่งพบห้องผู้เสียหายครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ข้อหาบุก
เข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นอันเป็นการรบกวนการ
ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุข โดยใช้กำลัง
ประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายและข้อหา
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ เพราะเมื่อวานนี้ก็มี
การประทะกันมีการดวลกันด้วยนะครับเสียงปืนยิงโป้งป้าง
นะครับและมีความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วย สำหรับกระบวนการ
หลังจากนี้ครับตำรวจจะคุมตัวนายธนพลเนี่ยไปที่สถานีตำรวจ
นครบาลประเวทแล้วจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกวันพรุ่งนี้
โดยจากการตรวจสอบประวัตินั้นพบว่านายธนพลนั้นก็เคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์แล้วก็ยาเสพติดมาแล้วถึงสี่ครั้ง
จะพ้นโทษมาเมื่อต้นปีนะครับคือเก้ามกราคมที่ผ่านมา